อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่สังคมตามต่อแน่นอนนะคะ
อยากฟังเหตุผลอยากฟังคำชี้แจง
เอาพลเมืองทั้งชายหญิงเนี่ยนะพลเรือนทั้งชายหญิงเนี่ยสักประมาณ เจ็ดแปด คนไปเที่ยวที่ชะอำ

นี่รถข้าราชการตำรวจรถที่เอาไว้ใช้ในราชการ
มาจากภาษีประชาชนทำไมคุณเอาขนคนไป เจ็ดแปด คน

สะพายกีต้าเอ่ยเตรียมชุดว่ายน้ำไปเอ่ยนะคะ

เนี่ยมันทำได้เหรอ มันทำได้หรือเปล่า เราก็พยายามตรวจสอบให้อยากฟังคำชี้แจงล่าสุดคุณผู้ชมจครับ
จริงแล้วเมื่อวานคำชี้แจงออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะพี่ต้นพี่เบิร์ต
หลายคนบอกว่าฟังแล้วงงในงงนี่คือคำชี้แจงหรือ

จริงเหรอคะอยากฟังอีกเพื่อที่จะแกะคำชี้แจงใช่ไหม อยากฟังอีกเพื่อที่จะแกะเหตุผลใช่ไหมอยากฟังอีกอ่าอ่า
ว่ามันใช่หรือเปล่าแต่หลายคนก็ งงอยู่ดีงงในงงอยู่ดีสำหรับคำชี้แจงนะคะ
ท่านนี้ค่ะคุณผู้ชมรับผิดชอบโดยตรงต่อการชี้แจงคลิปเฉาที่เกิดขึ้น
พลตำรวจตรีภัยศาลลือสมบูรณ์ให้เกียรติท่านนิดหนึ่ง
ท่านเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามและในฐานะโฆษกกองบัญชาการภูธรภาคสามด้วย
อยากรู้ไหมคะว่าทำไมต้องเอารถตู้ของตำรวจซึ่งใช้ในราชการเนี่ย
ขนคนไปเที่ยวที่ชะอำแบบนี้ท่านบอกว่าอ๋อมันเป็นแผนปฏิบัติการของตำรวจ
แผนปฏิบัติการของตำรวจคืออะไร ท่านอธิบายแบบนี้ค่ะย้อนกลับไปท่านบอกว่า
คือตำรวจของสภ.พลกลังเนี่ยนะคะเป็นตำรวจชุดสืบได้รับการติดต่อมาจาก
ผู้ต้องหารายหนึ่งในคดีฆ่าคนตายซึ่งผู้ต้องหารายนี้เขาก่อเหตุไว้
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สิบปีละ ฆ่าภรรยาแล้วลูกของตัวเองในร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ในตำบลในเมืองที่โคราช แล้วหนีคดีไปสิบปีอยู่อยู่วันดีคืนดีคิดได้อยากมอบตัวว่ะ ครับ
แล้วไงอะ อยากมอบตัวติดต่อไปที่ตำรวจสภ.พลกลางในเนี่ย อ่า
ซึ่งเป็นตำรวจที่โฆษกกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสามอ้างบอกว่าเป็นคนที่ผู้ต้องหาไว้ใจที่สุด
คนนี้เท่านั้นมารับตัว ให้เกียรติผู้ต้องหามาก
ให้เกียรติผู้ต้องหามากถึงขั้นว่าต้องมีการวางแผนแยบคายและแยบยนต์
เอารถของตำรวจรถตู้เมื่อสักครู่เอารถของตำรวจจะไปรับผู้ต้องหาในพื้นที่จังหวัดสุราชธานี
เพราะผู้ต้องหานี้คดีไปที่สุราชแล้วผู้ต้องหาบอกว่าตอนนี้ผมอยู่ไม่ได้แล้วผมมีปัญหากับคนในพื้นที่
นี่แหละค่ะก็เลยต้องเอารถตู้คันนี้ออกจากพื้นที่และมีการขออนุญาตจากผู้กำกับสภ.พลกลาง
มีหนังสือชี้แจงออกมาด้วยนะมีหนังสืออนุญาตออกมาด้วยโชว์ด้วยเมื่อวานนี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ คือ
อยากให้ตำรวจเนี่ยมารับตัวที่สุราษฎร์ธานีผู้ต้องหาบอกแบบนี้เกรงว่าจะถูกสกัดจับระหว่างทาง
ก็เลยมีการวางแผนนำรถตู้ของโรงพักพร้อมกับพลเรือนขึ้นรถตู้ทำทีให้ดูเหมือนว่าไปเที่ยว
เพื่อไม่ให้ผิดสังเกตถามต่อต่อข้อคำถามที่ว่าทำไมต้องเอาพลเรือน ไปในรถ
คำพูดเลยนะเพราะนายสวัยไม่ไว้ใจว่าถ้าเจอตำรวจ แล้วตำรวจจะไปจับกุมเขา
งงไหมคะ แต่เจ้าตัวติดต่อตำรวจบอกว่าอยากจะมอบตัว งงฮะ
แต่กลัวว่าถ้าเกิดว่า เจอแล้วเนี่ยเดี๋ยวนายสวัยจะกลัวว่าตำรวจจะไปจับกุมตัว
พี่งงป่ะ ก็เลยต้องมีมีแขกรายอื่น
ใช่ เพราะนายสวัยไม่ไว้ใจว่าถ้าเจอตำรวจแล้วจะไปจับกลุ่มตัวเขา
เลยเอารถตู้ของตำรวจแล้วมีพลเรือนไปด้วยให้ดูเหมือนว่าไปเที่ยว
แต่จริงแล้วคือไปปฏิบัติราชกิจราชการของตำรวจไปจับกลุ่มผู้ต้องหารายนี้
ดิฉันฟังเองคุณผู้ชม ดิฉันฟังยังงงสองขาเลยไหมคะพี่ ขอยืมขาซ้ายหน่อยได้ไหม มาเกาหัวผมหน่อย
พูดอย่างนี้จริงๆเมื่อวานนี้ ฟังอยู่ ฟัง ตำรวจชี้แจงอาจจะงงกว่าฟังจากปากค่ะ เชิญครับ มันเป็นการของการสืบสวนติดตามจับกลุ่มคนร้าย
คัญได้ แล้วสาเหตุที่ทำไมเป็นพลเรือน
เพราะว่าผู้ต้องหาคนนี้ไม่ไว้วางใจคนอื่นเลย
ยกเว้นตำรวจคนนี้คนเดียวนะครับจึงต้องทำให้เหมือน
ว่าทำให้เหมือนว่าไปเที่ยวกันนายสวัยถึงจะไว้ใจ
สมมุติว่าถ้าสืบภาคแปดยังจับกลุ่มตัวไม่ได้นะ
เพราะท่านนี้ก็จะไปจัดกก็จะไปรับตัวในสวัยขึ้นมา
บนรถซึ่งบนรถเนี่ยก็จะมีชาวบ้านมีพลเรือนอยู่
บนรถนะครับทำให้นายสวัยมั่นใจว่าไม่ได้มาจับกลุ่ม
เขาแน่นะครับระหว่างทางทำไมต้องใช้รถตู้หลวงนะครับ
ระหว่างเดินทางมาถ้าเจอด่านเป็นรถตู้หลวงก็อาจจะเอ่อ
เป็นการพูดคุยกันนะครับก็ไม่เป็นที่สงสัยคือไม่
โดนจับนะฮะก็เคลื่อนย้ายมาแล้วในที่สุดแล้วนะครับ
เรื่องนี้เป็นการใช้รถตู้

ไม่ได้ไปใช้ส่วนตัว
หรือไปเที่ยวชายหาด
เหตุสมผลในการเหมือนไปเที่ยวเพื่อ

สงสารคนร้ายผมสงสารคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับผมขออภัยด้วยแล้วกัน
คุณผู้ชมบอกว่าฟังแล้วเมากาแฟเลยอะ
นี่คุณขออนุญาตเอ่ยนามนะ
คุณเทดดี้เท็จเนี่ยนะฮะ

ผมกราบขออภัยด้วยจริงฮะ

ว่าท่านอธิบายแบบนี้จริงต้องขออภัยด้วย

ฆ่าคนตายยังให้เกียรติคนร้ายขนาดนี้เหรอ ใช่

งวดหน้ารอบหน้าเดี๋ยวประลงโป้งชึ่ง

ไม่คือแบบคำถามคือถ้าเกิดว่าคนร้ายบอกว่า
ต้องให้นายกรัฐมนตรีเท่านั้นที่มารับมอบตัว
ก็ต้องไป ลุงตู่ก็ต้องไป ก็ตำรวจเขาบอกอย่างนี้แล้ว ต้องไปไหมเออ

คือเอาจริงนะท่านรองภัยศาลท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว

คือท่านลองไปอ่านคอมเมนต์ในเพจข่าวนะคะ
คอมเมนต์ในเพจข่าวต่างเนี่ยว่าเขาเนี่ยมีข้อกังขา

ท่านยืนยันนะคะบอกว่ามีหลักฐานนะคะ
เป็นแชทไลน์ระหว่างนายตำรวจชุดสืบคนนี้

แบบนี้ ขอมอบตัวจริงขอมอบตัวจริง
เพราะฉะนั้นแล้วมีหลักฐาน
เชิญคนร้ายทุกคนที่หน้าจอทีวี

สงสัยกำลังดื่มกันอยู่แล้วฟังข่าวไปด้วย